ติดตามกันต่อนะครับกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
ปัจจุบันนี้ธุรกิจการก่อสร้างมีการแข่งขันที่ดุเดือด
แน่นอนนะครับผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัว
กลยุทธ์ใหม่เข้าไปแข่งกับตลาดนี้ครับ
เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เขาคิดนอกกรอบ
เอาคริสตอลไปผสมผสานกันกับเรื่องของการก่อสร้าง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
คิ้วอลูมิเนียมฝังคริสตันชั้นดีเส้นนี้
ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อสร้างการจดจำให้กับลูกค้า
โดยมีให้เลือกตั้งแต่เส้นละ หนึ่งพัน บาทไปจนถึงหลักหมื่น
ขึ้นอยู่กับจำนวนคริสตันที่ใช้
การเพิ่มดีไซน์ให้ตัวสินค้าก็เพื่อหนีผู้ประกอบการรายอื่น
ในภาวะที่การแข่งขันรุนแรง

เพราะทำให้ยอดขายเติบโตขึ้นร้อยละสามสิบต่อปี

แต่มานั่งนึกเอ๊ะพลอยราคาค่อนข้างสูงมาก
จะไปไม่ได้แน่ เพราะว่าต่อให้คนไทยจะชอบ
หรือหรือผู้บริโภคจะชอบสิ่งที่ดูดีดูหรูหรา
แต่ว่าถึงราคาแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน

ว่าเราอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นอย่างนี้
เขาเอ๊ะมันก็ดีเพราะในรูปแบบที่เขาทำอยู่นะ
ก็จะเป็นกระเป๋ามีนาฬิกาเป็นอะไร

พรชัยเล่าย้อนหลังถึงการเริ่มต้นลงทุน

ที่นพวัฒน์โปรดักต์ทำธุรกิจจำหน่ายและผลิตคิ้ว
จมูกบันได กรุยเชิง
บัวเชิงผนังด้วยกระเบื้องและพลาสติก
โดยที่ช่วงนั้นไม่มีเงินทุน
จึงไปขอกู้จากธนาคารเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล

ผมเข้าใจแบงค์ว่าณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าปล่อยหรอกครับ
กับธุรกิจซึ่งเริ่มจากศูนย์ ครับ

เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อน

เราเริ่มมียอดขายเราเริ่มมี มีผลประกอบการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
เราเริ่มมีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้า ที่มีความ มีความแข็งแรง ครับ

แล้วแบงค์แรกที่ผมไปคุยก็คือแบงค์กรุงเทพ
หลังได้รับสินเชื่อทำให้ธุรกิจเริ่มมีสภาพคล่องมากขึ้น
ประกอบกับได้เดินทางไปต่างประเทศ
และสังเกตว่าที่นั่นใช้สแตนเลสผลิตคิ้ว
จึงนำมาต่อยอดพัฒนาทำในเมืองไทยขึ้นเป็นครั้งแรก
เพราะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ ในต่างประเท
มีบ้างรูปแบบที่สีสันที่ไม่หลากหลายเท่าไหร่เราก็เลยเริ่มจุดประกายในการพัฒนาสินค้าเออลองเอาสินค้าตัวนี้มาทำในเมืองไทยดู จากที่ต้องผลิตราคาสูงอะไรเงี้ยเราก็ทำในเมืองไทยก็ราคาก็จะต่ำลงส่งให้กับ ร้านบุญถาวรเป็นเจ้าแรกเลย แม้ว่าการเปลี่ยนรูปแบบคิ้วจากพลาสติกเป็นสแตนเลส
จะมีความทนทานสวยงามมากขึ้น

ไม่สามารถที่จะทำสีให้เหมือนกับเซรามิกได้เลย
ในเมื่อทำให้เหมือนไม่ได้

ทำให้เกิดความแตกต่างในตัวสินค้าก็คือ
ให้ไปเขาเรียกอะไรนะ config กัน
อะไรขึ้นมาก็จะเป็นเส้น ก็จะมีเส้นคิ้วนี่เป็นสีสีเงินเงินคาด
เกิดความวาวเกิดความมีมูลค่ามากขึ้น
ขณะที่การแข่งขันนานวันยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะสินค้าจากจีนที่เลือกจะแข่งขันด้วยราคาที่ถูกกว่า
จึงลดต้นทุนด้วยการใช้วัตถุดิบราคาถูก
ทำให้ขายได้ในราคาที่ถูกกว่าประมาณร้อยละยี่สิบ
แต่ด้วยความที่เรารักษาคุณภาพของเราไว้ค่อนข้างสม่ำเสมอ
และรักษาเรื่องของ ดีไซน์ต่างๆการพัฒนาไปข้างหน้า
แล้วก็ ในเรื่องของทีมงานซึ่งทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ถ่ายทอด
คุณสมบัติของสินค้าเราได้เป็นอย่างดี
เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่เราก็ยัง
ยินดีที่จะเป็นผู้แทนจำหน่ายให้เราอยู่
นพวัฒน์โปรดักต์ค่อยๆพัฒนาต่อยอดสินค้า
นอกจากจะนำคริสตันมาใช้แล้ว
ยังได้แตกลายสินค้าเป็นเฟอร์นิเจอร์สแตนเลส
ที่ฝังลายกราฟิกอโนไดรฟ์
ที่ลูกค้าสามารถเลือกภาพที่ต้องการได้เอง
ที่สำคัญภาพเหล่านี้มีความทนทานต่อแดดฝนนานนับสิบปี
และเพื่อให้การเติบโตของธุรกิจเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
นพวัฒน์โปรดักต์จึงเริ่มขยับขยายสร้างโกดังเพิ่มขึ้น
เพื่อรองรับการเติบโตที่มากขึ้น
สำหรับแนวโน้มในตลาดของคิ้วและเฟอร์นิเจอร์สแตนเลส
ผู้ประกอบการมองว่าตลาดในประเทศยังคงเติบโตได้ดี
คนไทยระดับกลางถึงระดับบนยังคงมีกำลังซื้อ
เพียงแต่ผู้ประกอบการต้องไม่หยุดพัฒนาสินค้า
เพื่อให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไม่หยุดยั้ง
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน